คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับใครที่จะวางแผนเดินทางตามจุดต่าง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
การเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
ท้องฟ้าบางพื้นที่นั้นเริ่มอึมครึมแล้วแน่นอนครับ
สิ่งเหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเลยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากสองปัจจัยหลักด้วยกันนะครับ
ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของพายุบริเวณที่หอบเอากลุ่มฝนมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็ยังเจอคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ
มีอากาศเย็นลงแล้วก็มีลักษณะของฝนโปรยปลายอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
สิ่งเหล่านี้นั้นจะหมดไปในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
จะมี อากาศเย็นครับจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนแผ่ลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางมาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ

ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เช่นเดียวกันครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คลื่นก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ
ใครที่จะเดินเรือก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย

เป็นการคาดการณ์ทั้งเรื่องของลมหนาวทั้งเรื่องของฝนที่จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรานะครับ
นี่คือวันที่ห้านะครับสีเขียวคือฝนสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะครับคืออากาศเย็น
สังเกตว่าวันที่ห้าวันที่หก เจ็ด แปดเนี่ยนะครับสีเขียวนั้นมีการปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
ก็ปกคลุมหลายจุดหลายพื้นที่ก็จะทำให้มีลักษณะร้อนอบอ้าวท้องฟ้าอึมครึมครับ
ส่วนวันที่แปดค่ำๆเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีลมหนาวครับเป็นสีฟ้าค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราจะแผ่ลงมาแบบนี้ก็ไล่ฝนจากบริเวณทางตอนบนดันลงไปนะครับทำให้ฝนนั้นลงไปอยู่แถวๆบริเวณอินโดนีเซียเลยทีเดียวนะครับก็จะทำให้ทั่วไทยนั้นฝนโล่งนะครับในช่วงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก่อนที่ฝนนั้นจะกลับมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงหลังวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะครับแน่นอนหากเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่อง
ของลมหนาวหลังกลางสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นที่หลายคนตั้งตาตั้งใจรออีกหรือเปล่านะครับนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ